ก็เป็นเรื่องระดับประเทศเพราะว่าอะไร
หญิงไทยของเราดูแพ็คเกจเที่ยวตั้งใจว่าจะไปเที่ยวเมียนมา
ไปเที่ยวเลยนะปรากฏว่าพอไปถึงโดนบังคับไปค้าบริการ
แล้วเรื่องนี้คุณปวีนาก็ต้องช่วยเลยค่ะ
ที่ใส่หมวกสีน้ำเงินอยู่ทั้งสามคน
เป็นหญิงไทยสามคนนี่แหละที่โดนหลอก
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงรายตำรวจสพแม่สาย
รับตัวผู้หญิงทั้งสามคนนี้มา
มีชาวเชียงรายอายุ ยี่สิบสาม ปี ชาวพังงาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็อีกคนนึงเป็นคนโคราชอายุสามสิบห้าปี
ส่งกลับมาจากเมียนมาเพราะอะไร
เรื่องนี้ต้องเล่าย้อนไปช่วงกลางปีค่ะ สิบแปด พฤษภา
ผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยนะคะเขาติดต่อซื้อแพ็คเกจทัวร์ แปดพัน บาท
อยากไปเที่ยวเมืองเชียงตุงที่เมียนมาสามวันสองคืนไงเอาจ่ายไปแปดพัน
แต่พอไปถึงปั๊บเนี่ยถูกพาไปส่งขายต่อที่เมืองป๊อก
แล้วพอไปถึงคุณโดนบังคับเสพยา ค้าบริการ อ้าว
พอมาเดือนกรกฎาแม่ของผู้เสียหายก็ได้รับการติดต่อจากลูกไง
พอได้รับการติดต่อปั๊บก็เลยรีบติดต่อทางคุณปวีนา
ขอความช่วยเหลือเหมือนกันเลยอีกสองคน
คนพังงาคนโคราชที่เป็นเหยื่อเนี่ยนะคะก็ซื้อทัวร์ เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภา
หลังจากนั้นก็ถูกหลอกไปบังคับค้าบริการเหมือนกันลองฟังดูค่ะ
เขาก็เขียนประมาณว่าเที่ยวประมาณสามวันสองคืน
แล้วก็เขาก็ทิ้งแบบช่องทางการติด
ก็คือที่พักใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่า ต้องทำงาน
ก็คือเขาก็เป็นเงินค่าที่เขาซื้อตัวหนูอะค่ะ
ปกติเนี่ยเราเคยเห็นแต่ว่าคนที่อยากจะสมัครงาน
จะไปทำงานที่ต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยโดนหลอกไป
ถูกต้อง ใช่คือมันไม่เกี่ยวกันไงเพราะว่าที่ผ่านมาที่ดอมพูด แต่นี่คือจะไปซื้อแพ็กเกจเที่ยว
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวแล้วโดนหลอกโอ้โห
การช่วยเหลือล่ะคุณปวีนาก็แจ้งให้สถานทูตไทยในเมียนมา
รวมถึงตำรวจเมียนมาไปช่วยผู้เสียหาย
แล้วก็เอามารอให้ทางการไทยรับกลับ
แต่สามคนรอไม่ไหวจ้างมอไซค์เลยไปส่งเมืองขี้เหล็ก
แล้วก็โดนแก๊งค้ายาจับไปเรียกค่าไถ่ห้าล้าน

ครูพาไปแจ้งตำรวจแล้วก็โดนตำรวจดำเนินคดี
ฐานลอบเข้าเมืองขังคุกไปอีกสามเดือน

จากการที่โดนหลอกโดนหลอกจากการที่เราจะไปเที่ยว
ซึ่งคุณปวีนาบอกว่าคดีนี้ผู้เสียหาย

ล่าสุดเนี่ยทางบิ๊กโจ๊กเชี่ยวชาญคดีนี้
แล้วก็ทราบเรื่องนี้เดี๋ยวให้บิ๊กโจ๊กดำเนินการต่อนะคะ